เยลลี่กัญชาพี่เห็นขายกันเยอะมากนะ

พยาบาลเลยอะบางทีอะ บางทีคือจริงต้องบอกว่านอกจาก
เยอะมันมันสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะเดี๋ยวนี้มันสั่งซื้อออนไลน์ได้หมดแล้วสั่งทางไหนก็ได้แต่
อย่างที่พี่อยากเตือนคืออะไรรู้ไหม คนเอากัญชาไปอบบราวนี่กับคุกกี้ คุณอย่าลืม คือ โอ้โห
นะว่ากัญชา anyway เนี่ยเวลามันเจอความร้อน น้ำมันมันออก ซึ่งเวลาเจอความร้อนถ้าสมมติมันไม่ใช่มีแต่ ซี บี ดี อย่างเดียว มันมี อ่าใช่

มันง่ายๆแล้วไอ้ความร้อนเวลาอบมันไม่ใช่ความร้อนน้อยๆนะ

ยิ่งความร้อนสูงมันก็ยิ่งจะดูดน้ำมันได้สูง

เพราะประเทศไทยไม่อนุญาตให้นำเข้านะคะ
เคสเด็กสี่ขวบซึมมึนงงญาตินำส่งโรงพยาบาล
น่าจะเป็นตัวที่ลักลอบนำเข้าไม่รู้ว่าถึงมือเด็กได้ยังไง
ต้องฝากใครมีลูกหลานเล็กระวังด้วย
ล่าสุดออยค่ะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ก็โพสต์ข้อความว่าผลิตภัณฑ์อาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาเนี่ย
จัดเป็นอาหารที่ต้องได้รับอนุญาตเลขสาระบบอาหาร
หรือว่าต้องผ่านออยก่อนเพราะมันต้องผ่านการประเมินความปลอดภัย
ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคก่อนทางออยถึงจะอนุญาต
ต่อขวดต่อกล่องหรือต่อซอง
และต้องมีการเข้มงวดในการพิจารณาสูตรส่วนประกอบด้วย
กำหนดฉลากผลิตภัณฑ์แสดงข้อแนะนำการบริโภคเพื่อความปลอดภัย
แสดงข้อความคำเตือนที่เห็นได้ชัดเจนบนฉลากผลิตภัณฑ์อาหารที่มีส่วนผสมของกัญชา
ทีนี้ก็เลยอยากเตือนเพราะเดี๋ยวนี้เด็กช็อปออนไลน์กันได้แล้ว
หรือบางทีผู้ใหญ่ซื้อมาลองกิน

แบบเด็กเห็นเขาก็อุ้ยน่ารักจังอย่างเมื่อกี้เป็นตัวฉลามใช่ไหมคะเขาแบบ
มันดูน่ารักดีเขาก็หยิบมากินเขาก็ไม่รู้หรอก
ปรากฏมันไปเจอกัญชาเข้า
ก็เลยฝากเตือนหน่อยนะคะผู้พ่อแม่ผู้ปกครองใครมีลูกมีหลาน
ก็ฝากบอกเด็กน้องไว้ด้วยเลยว่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเห็นว่าเออซองขนมอันนี้เนี่ย
หนึ่งมันไม่มีฉลากภาษาไทยเลย
สองมันมีสัญลักษณ์หรือข้อความอะไรที่เกี่ยวกับกัญชา
เช่นที่เป็นใบไม้ใบกัญชาแฉกอยู่

คือต้องบอกว่ากัญชาเนี่ยมันส่งผลต่อพัฒนาการทางสมองของเด็ก
เพราะฉะนั้นอันนี้อันตรายมากนะคะ
ซึ่งไอเยลลี่เจ้าปัญหาตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นฉลามอะค่ะ

มันคือเยลลี่กัญชาที่ผลิตในต่างประเทศที่ชื่อ
ซึ่งทางกฎหมายไทยบ้านเราเขาห้ามนำเข้าอยู่แล้ว
ถ้าพบการลักลอบนำเข้าอย่างผิดกฎหมายเนี่ย
จะมีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปี
ปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท
แล้วก็ถ้าเจอเนี่ยก็จะต้องดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดทันที
คือจริงเหมือนรู้สึกว่ามิ้นเข้าไปเปิดดูเหมือนกันว่า
เคยเห็นอะไอเยลลี่ที่เป็นฉลามแบบนี้
รู้สึกเหมือนมันจะมีสองแบบเลยมั้งคะคือที่เป็นธรรมดา
คือทรอลลี่เราจะเห็นมันขายในร้านสะดวกซื้อทั่วไปอยู่แล้ว
มันหนอนบ้างเป็นตัวแบบตุ๊กแคร์บ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ
จะเป็นรสชาติเปรี้ยวอันนั้นเยลลี่ปกติ

แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าต่อให้คุณเห็นในเมืองไทยคุณต้องรู้ว่า

แต่อันนี้ปัญหาคือเด็กสี่ขวบบางทีเขายังไม่รู้
ผู้ใหญ่ต้องคอยสอดส่องดูแลเลยนะคะ
ฝากกันเอาไว้ด้วยเนาะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา